ลิเกหน้าหวานสอนรามน้ำเพชรค่ะ
เดินทางไปรับการตรวจเลือกการเป็นทหาร
ที่หน่วยตรวจเลือกทหารวัดท่าการร้องที่พระนครศรีอยุธยา

คุณผู้ชมที่สีหน้าน้องเนี่ยมีความกังวลอยู่เล็กน้อย
พอเดินทางไปถึงน้องแบงค์ตรงไปเลยค่ะ
ไปกราบอัฐิของคุณพ่อที่อยู่ภายในวัด
ก่อนไปลงชื่อขอถอนสิทธิ์ในการผ่อนผัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเคยขอผ่อนผันผ่อนมาแล้วสี่ปี
และในครั้งนี้ค่ะน้องแบงค์ก็เลยตัดสินใจขอจับใบดำใบแดงไปเลยดีกว่า
ท่ามกลางแฟนคลับแล้วก็บรรดาแม่ยกตามมาลุ้นกันแบบใจสั่นตุ้มต่อมกันเลย
คือถ้าน้องจับได้เนี่ยยังไงดีแม่ยกก็อาจจะไม่ได้เห็นผลงานน้องอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
แต่ผลการตรวจร่างกายของน้องแบงค์ปรากฏว่าไม่ผ่านค่ะคุณผู้ชม
ถูกจัดให้เป็นบุคคลประเภทที่สามก็คือคนที่ไม่ได้ขนาด
ดิฉันไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะไอ้คำที่ว่าไม่ได้ขนาดของเขาเนี่ย
หมายถึงว่ารูปร่างหรือว่าขนาดหน้าอกของน้องนั่นเองนะคะ
เป็นไงตบมือกันเฮลั่นเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ลั่นกันทั้งหน่วยเลยดีใจเขาก็อยากติดตามน้องแบงค์ในผลงานอื่นไง
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะน้องแบงค์เปิดเผยถึงความรู้สึกไว้ด้วยว่า
หลังจากที่ทราบผลแล้วเนี่ยโล่งใจมากคุณพี่หายใจแบบสุดปอดไปเลย
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ไปบนวานสารกล่าวอะไรไว้นะไปไหว้อาถิของคุณพ่อมนรักก็เท่านั้นเอง
แล้วเอาจริงถ้าต้องเข้าไปเป็นทหารน้องบอกว่าห่วงอยู่เรื่องเดียวเลย
ก็คือคณะลิเกเพราะว่ามีอีกหลายชีวิตที่ต้องดูแลกันอยู่
ทำหน้าที่สารต่อคณะลิเกอย่างเต็มที่ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงหวานของน้องแบงค์กันหน่อยดีกว่าค่ะ น่าจะเป็น แม่แม่พี่ๆที่บ
มากกว่าครับแบงค์ก็ไม่ได้ขออะไรมากครับ
หลักก็บอกพ่อต่อจากนี้ก็ลุยงานเต็มที่ครับ
ไม่มีอะไรต้องมากังวลไม่มีอะไรต้องมาคิดมากแล้วครับ
ก็เสียดายเล็กไปหน่อยครับ
ถึงขั้นตอนของการซูมเข้าไป
ซูมไปที่หมายเลขข้อมือของน้องแบงค์เนี่ยคุณผู้ชม

สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ เก็บไว้พิจารณาก็ไม่เสียหายนะคุณผู้ชมนะ

หลังสงกรานต์มา ลุ้นกันตัวเลขมันซ้ำๆกันอยู่นะกับเก้าจีรายุ

อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันก็เลขมันก็วนอยู่ตรงนี้เหมือน
กันนะอันนี้เป็นลำดับในการเข้าไปรายงานตัว